กู้ภัยเขาต้องไปจับงูที่บ้านหลังหนึ่ง
มีคนโทรไปแจ้งไงบุญช่วยมาจับหน่อย

ถึงกับพังงะเลยล่ะครับ

ไอ้ขุดอย่างนี้ปกติเขาหาแมงมันนะ

เอ้าไปดูว่าเขาหาอะไร
เนี่ยฮะที่บริเวณบ้านเลขที่ สี่สิบสองทับหนึ่งหนึ่งเก้า หมู่หกตำบล
ข้ามอำเภอบางประกงจังหวัดฉะเชิงเซา

ขุดอย่างนี้แล้วก็นี่เอาไม้แทง
แทงกำลังเล็งกำลังเล็งกันอยู่เนี่ย

เทียนทองอายุสี่สิบสี่ปี
เจ้าของบ้านเขาพบว่างูเห่าตัวใหญ่

เจ้าหน้าที่กู้ภัยไปตรวจสอบแล้วต้องขุดเนี่ยเพราะไปเจอกับ

ไข่แมงมันใหญ่เลยรีบควักออกมา
ไอ้จะบ้าเหรอไปควักไข่แมงวัน

มันไม่ใช่ไข่แมงมันมันไข่งูเห่าเจอไข่งูเห่า

ว่างูตัวนี้มันกำลังเฝ้าไข่กกไข่

แต่พอเอาออกมาน่าแปลกใจเหมือนกัน

แฮะ เออ ตัวเมีย

เคยได้ยินกันงูจงอางงูมีพิษ
หรือว่าตัวเมียออกไปหาอาหาร

เจ้าของบ้านเขาเหมือนกับว่าเห็นตัวเมียก่อนหน้านี้แล้ว

คือถูกจับไปตัวหนึ่งแล้ว

ก็เลยต้องทำหน้าที่ไงตัวผู้

เป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยว ก็เลยต้องคอยเฝ้าไข่แทนตัวเมียละมั้ง น่าสงสาร เอาไปเลี้ยงต่อไม่ใช่ ไม่แต่สงสารเหมือนกันเนาะ คุณเอาไปเลี้ยงมาต่อ
แล้วเขาเอาไข่นะแล้วก็งูนะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะ
เอาไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติที่อยู่ห่างไกลจากตรงนี้

ข่าวแบบนี้ก็อย่าเพิ่งไปดราม่าสงสารมันอะไรขนาดนั้น
สุดท้ายเขาจะมีวิธีการในการขนย้ายกันไปนะครับ ค่ะ

เพราะเท่าที่ดูในไลฟ์ต่างแล้วเนี่ยก็รีบถามก่อน

คุณนับมาให้แล้วทั้งหมด

ให้คุณผู้ชมลุ้นยี่สิบสี่ฟอง

เอาจะเอาอะไรอีกไหม

เอาเป็นว่าดูแล้วใช้วิจารณญาณในการรับชมเรื่องของโชคลาภ
แต่ถ้าเจองูตามกู้ภัยดีที่สุดครับ